ยังถือว่าเป็นหุ้นสื่อไหมตามที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ

ผมผมมองว่ามันมันก็ยัง มันก็คือเป็น เป็นบริษัทที่เป็นสื่อ

อันนี้มองในในเนื้อของตัวบริษัทและ วัตถุประสงค์ใช่ไหมคือ
ดูในวัตถุประสงค์นะครับ
แต่ส่วนที่จะบอกว่าไม่ได้ประกอบกิจการอะไรเนี่ยนะครับ
ไม่มีช่องไหนออนแอร์แล้วนี่ช่องไอทีวีเปิดเจอที่ไหนแล้ว
แต่มันก็ยังเป็นบริษัทสื่ออยู่
มันเป็นบริษัทสื่ออยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว ถึงเว

ก็ดูประกอบอย่างเคยวินิจฉัยมาแล้วนะครับ

มันก็คือยังคงสภาพเป็นนิติบุคคลที่ที่เป็นสื่ออยู่
เพียงแต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนนะว่าบางทีก็มาเล่นคำกัน
แล้วก็ไปลงรายละเอียดนะฮะ
ว่าไม่ได้ประกอบกิจการ
ไม่สามารถที่จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ ได้เปรียบเสียเปรียบ

แต่จริงต้องไปดูตัวรัฐมนูลนะฮะ
รัฐมนูลบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ
บทบรรยัติ ในเรื่องนี้นะครับว่า เป็นข้อห้าม
แล้วข้อห้ามก็ไม่ได้บอกเลยว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่

โหศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเลย สี่หมื่นสองพันหุ้นคิดเป็นแค่กี่เปอร์เซ็นต์นิดเดียว

จริงมันเป็นรายละเอียดที่คนละคนละปัญหาเลย

อย่างที่หลายท่านนะนักวิชาการด้วยซ้ำไปนะ

ก็บอกเลยแม้หุ้นเดียวก็ผิด
แต่การที่บางทีไปเอาไปเอาผลคดีคำ

แล้วก็มาเทียบกัน ข้อเท็จจริงคนละเรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องคุณสมบัติเหมือนกัน
แต่ข้อมูลหลักฐานข้อที่จริงต่างกัน
นี่คนพอไม่เข้าใจก็บอกเฮ้ยนี่ชี้มูลเหมือนกัน
สารดีกาตัดสินไปแล้วคุณต้องตัดสินเหมือนสารดีกาด้วย
เพราะมันไม่เหมือนกันในรายละเอียดมันไม่เหมือนกัน
ถึงไปถือหุ้นต่อทอดไปอีก นะอย่างเงี้ยมันมันก็ มันก็ไม่ตรงแล้ว อืม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง